ด้วยความเป็นห่วงครับคุณผู้ชมเรื่องของสภาพอากาศต้องเตือนกันเลย
เพราะว่ากรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนต่อเนื่อง
วันนี้ประกาศเตือนมาล่าสุดตอนตีห้าเป็นฉบับที่สามแล้ว
เรื่องของพายุฤดูร้อนในประเทศไทยนะครับ
ได้รับผลกระทบตั้งแต่วันที่สามเมษายนจนกระทั่งถึงวันที่หกเมษายน
และเนี่ยสิบเอ็ดนาฬิกากรมอุตุบอกว่าเดี๋ยวจะออกประกาศเตือนฉบับที่สี่
อันนี้ตอนที่เรานำเสนอข่าวเดี๋ยวกรมอุตุก็คงจะแจ้งเตือนฉบับที่สี่แล้วล่ะ
ใช่คือต้องระมัดระวังเพราะว่าภาคที่ได้รับผลกระทบ
คือจะมาก่อนเลยก็คือทางอีสานกับภาคตะวันออกถูกไหมครับ ใช่ฮะ
ใช่นะครับแล้วก็ที่เหลือเจอทุกภาคเหมือนกันนะครับ
ให้คุณผู้ชมไปดูเหตุระทึกในหลายพื้นที่นะครับ
เพราะว่าประชาชนในพื้นที่ต่างจังหวัดโดยเฉพาะภาคอีสาน
ได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนมีฝนตกหนักมีลมกระโชกแรง
ให้คุณดูที่มุกดาหารกันก่อนนะครับ
ลมพัดมาไม่ถึงสิบวินาทีปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้คุณดูสิ
ลมมันมาแรงมากนะครับคุณนับวินาทีดูได้เลย
แป๊บหนึ่งหลังคาของเพลิงพักเนี่ยปลิว และเดี๋ยวดูนะ ราบเลย
ตรงนั้นฮะสามสี่หลังเนี่ยราบเลยเนี่ยครับคุณผู้ชม
นับวินาทีดูได้เลยสิบวินาทีเท่านั้นแหละฮะปรากฏว่าเนี่ยบริเวณร้านสิริชัยหมูหัน
ซึ่งติดอยู่กับบริเวณสถานที่ท่องเที่ยวแก่งกระเบาบ้านนาแก่น้อย
ตำบลโป่งขามอำเภอว่านใหญ่จังหวัดมุกดาหาร
ภาพจากกล้องวงจรปิดสามารถบันทึกได้นะฮะ
ลมกระโชกแรงมานะครับปรากฏว่าซุ้มอาหารของร้านหมูหัน
แก่งกระเบากว่าสิบซุ้ม มันปลิวเลยคุณ
แล้วมันพังเสียหายแบบนี้เลยนะฮะ
คุณคิดดูลมแรงขนาดไหนขนาดต้นไม้ใหญ่ยังเกือบเอาไม่อยู่น่ะ
ใช่ใช่เนี่ยหักร่วงลงมาแล้วภาพเนี่ยคุณผู้ชมมันไม่ใช่เป็นภาพนิ่งเพราะอะไร
กล้องวงจรปิดมันยังสั่นเนื่องจากแรงลมอะค่ะ
แล้วคุณดูแป๊บเดียวสงบนิ่ง

ลมมันมาแป๊บเดียวแล้วก็สงบนิ่ง
แต่สร้างความเสียหายได้ถึงขนาดนี้นะครับ
นี่แหละฮะเกิดขึ้นนะครับที่มุกดาหารนะครับ

ทางด้านของกำนันตำบลโป่งขามนะครับ

ก็เร่งออกสำรวจความเสียหายในพื้นที่เลย
เพื่อจะรายงานความเสียหายไปยังทางอำเภอ
พร้อมประสานเทศบาลรวมไปถึงทหาร
เข้าช่วยเหลือประชาชนในเขตที่ได้รับความเดือดร้อน

เดี๋ยวเราพาไปที่อำเภอปักทงชัยนครราชศรีมา

นี่ก็ฝนตกลมแรงไม่แพ้กันนะฮะ

ยังไม่กระโชกเท่าที่มุกดาหารนะคุณนะ
ดูจากต้นไม้ใหญ่ได้นะครับ

พายุฤดูร้อนพัดถล่มในพื้นที่ตำบลตูม
อำเภอปักทงชัยจังหวัดนครราชศรีมานะครับ

แล้วก็ฝนตกลงมากระหน่ำ
แล้วก็ลมพัดเอาหลังคาบ้านสังกษีปิวไปหมดเลยนะครับ
ต้นไม้ใหญ่หักโค้นกีดขวางถนนทับบ้านเรือแล้วก็ทับรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านนะครับ
รวมถึงรถจักรยานยนต์ชาวบ้านก็ล้มละเนละนาดนับสิบคันเลยนะครับ
ที่ชุมชนวัดวังวารีวนบ้านสวนหอมบ้านสแกงามบ้านหนองจอกบ้านใหม่ป่าตะแบกได้รับความเสียหาย
รวมทั้งสิ้นคุณเก้าสิบสองหลังคาเรือนนะฮะ
ซึ่งในจำนวนนี้พังเสียหายจนไม่สามารถอาศัยอยู่ได้จำนวนถึงสิบเจ็ดหลังคาเรือน

ต้องระดมกำลังเจ้าหน้าที่นะฮะแล้วก็ชาวบ้านออกมาช่วยเหลือกันในการตัดต้นไม้ที่กีดขวางถนน
แล้วก็ล้มทับรถแล้วก็บ้านเรือนประชาชนที่ได้รับผลกระทบ
พร้อมกันนี้ได้ทำการสำรวจความเสียหายในเบื้องต้นนะครับ
เพื่อจัดหาที่พักชั่วคราวในกรณีที่พายุพัดถล่มจนที่พักพังเสียหายทั้งหมด
หรือว่าเสียหายบางส่วนก็ตามแต่ว่าไม่สามารถอาศัยอยู่ในที่พักของท่านได้
ต้องออกมานะคุณนะออกมาอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยก่อนนะครับ

คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราไปดูในพื้นที่อำเภอปากช่องกันบ้างนะครับ
ปากช่องดูสิฮะความเสียหายเกิดขึ้นเพราะว่ามีพายุฝนฟ้าขนอง
ลมกระโชกแรง ในเขตเทศบาลเมืองปากช่องลมแรงฝนตกหนักประมาณสามสิบนาที ค่ะ
สร้างความเสียหายได้ถึงขนาดนี้นะครับโดยเฉพาะบริเวณสี่แยกไฟแดง
กลางตลาดเทศบาลเมืองปากช่องคุณ
เนี่ยต้นไม้มันหักลงมาแล้วตรงนั้นเป็นรถตู้โดยสาร
ใช่ฮะมันล้มลงมาทับรถตู้โดยสารเลยนะฮะ
ซึ่งขณะนั้นรถตู้โดยสารวิ่งผ่านมาไม่ได้จอดเฉยนะ
วิ่งผ่านมาพอดิบพอดีนะครับแล้วก็มีผู้โดยสารเนี่ย
เต็มคันรถตกอกตกใจเมื่อกิ่งไม้ใหญ่ล้มลงมาทับ

โชคดีฮะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะครับ
อันนี้บริเวณเกาะกลางถนนมิตรภาพสายเก่ากับถนนคู่ขนานนะครับ
ส่วนบนถนนสายปากช่องนิคมลำตะคองบ้านมอสายทองที่ตำบลหนองสาหร่าย
ห่างจากตัวเมืองปากช่องไปสักประมาณสิบห้ากิโลคุณ
พายุก็พัดต้นกล้ามปูขนาดใหญ่ล้มไปฟาดทับสายไฟฟ้าแรงสูง

เสาไฟฟ้าแรงสูงก็ล้มคุณล้มสิบห้าต้น
นี่ระเนระนาดกลางถนนแบบนี้นะครับ
ดับหลายจุดเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอปากช่อง
ผู้นำท้องถิ่นก็ต้องเร่งแก้ไขแล้วครับ
แล้วก็ต้องเอาทั้ง เสาไฟนะแล้วก็ต้นไม้ออกจากถนนเพื่อเปิดการจราจรนะครับ
ทีนี้กรมอุตุนิยมวิทยาเขาออกประกาศเตือนอย่างไรบ้างนะคุณนะ
ซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนเมื่อเช้านี้เป็นฉบับที่สองนะครับ
ประกาศออกมาตอนตีห้า เมื่อเช้าฉบับที่สามประกาศ เป็น ตอนตีห้า เมื่อเช้าเป็นฉบับที่สาม ใช่ค่ะ ถูก ต้อง
คือบอกว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปจนถึงกลางสัปดาห์หน้าก็คือ สามถึงหก เมษายน
ประเทศไทยจะมีฝนตกกระจายครอบคลุมเกือบทุกจังหวัดเลยค่ะ
จากอิทธิฤทธิของพายุฤดูร้อนนี่แหละ
เพราะว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลางระลอกใหม่จากประเทศจีน
แผลลงมาปกคลุมไทยตอนบนแล้วก็ทะเลจีนใต้
ประกอบกับมีคลื่นกระแสลมตะวันตก
เคลื่อนเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคเหนือภาคอีสานแล้วก็ภาคกลางตอนบน

หย่อมความกดอากาศต่ำนะฮะแล้วก็มีกระแสลมอะไรต่างด้วยนะครับ
บ้านเราก็หย่อมความร้อนปกคลุมอยู่แล้วด้วย
ใช่ร้อนถึงร้อนจัดต่อเนื่องกันหลายวันแล้วไงคะ
ทีนี้พอสองลักษณะอากาศที่มันต่างกันแล้วมันปะทะกันอย่างรุนแรงแน่นอนค่ะ
สิ่งที่ตามมาเนี่ยคือฝนแล้วลักษณะอากาศแบบนี้เนี่ย
บ้านเราก็ต้องเตรียมรับมือเลยนะคะฝนตกหนักลมกระโชกแรง
ฟ้าร้องฟ้าผ่าอาจจะมีลูกเห็บตกบางพื้นที่
โดยเฉพาะภาคอีสานนะคุณเห็นสีฟ้าไหม
นั่นแหละฮะก็หย่อมฝนทั้งหมดเลยนะครับ

แล้วก็กระจายตัวลงมาทั้งภาคตะวันออกและภาคกลางด้วยนะครับ
ทีนี้ดูกันหน่อยค่ะ สามสิบแปด จังหวัดที่จะต้องรับมือ
ไล่เรียงกันเลยค่ะคุณผู้ชมเอาตั้งแต่วันที่
เมษายนก่อน สาม เมษายนคือพรุ่งนี้
น่านแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยพิษณุโลกพิจิตรแล้วก็เพชรบูรณ์
จังหวัดต้องระวังไว้วันเสาร์วันที่สามนะฮะ
ใช่ค่ะส่วนอีสานที่บอกว่าอีสานเจอหนักหน่อย
เพราะว่ามันจะมาเนี่ยคืออีสานจะได้รับผลกระทบเต็มเลย
เลยหนองคายบึงกาลหนองบัวลำพูอุดรสกลนคร
นครพนมมุกดาหารกาลสินร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญ
อุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์นครราชสีมาชัยภูมิ
ขอนแก่นแล้วก็มหาสารคามนะคะ เกือบทั้งภาคนะคุณนะ
ใช่ค่ะทีนี้ภาคกลางบ้างค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นครสวรรค์ลบบุรีสระบุรีสิงห์บุรีนะคะ
ส่วนภาคตะวันออกเนี่ยก็จะมีนครนายกปราจีนสระแก้ว
ฉะเชิงเซาชนบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็ตราดค่ะ
ใช่นะครับก็พรุ่งนี้ภาคอีสานจะโดนหนักก่อนนะฮะ
แล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็มีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น
ในพื้นที่ภาคอื่นต่อนะฮะโดยเฉพาะภาคตะวันออกนะครับ
ภาคกลางภาคเหนือกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ดังนั้นพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังพายุต่อเนื่อง
ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่สี่เมษายนนะครับ
จนถึงวันที่หกเมษายนภาคเหนือฝนตกมากขึ้นนะครับ
ก็คือจังหวัดแม่ห้องศรเชียงใหม่เชียงราย
ลำพูนลำปางพยาวแพร่น่านอุตรดิตถ์ตากสุโขทัย
พิศนุโลกพิจิตรกำแพงเพชรและเพชรบูรณ์

แต่ว่าวันที่ สี่ถึงหก เมษายนตกหลายจังหวัดในพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
อีสานก็ยังคงต้องเตือนว่าหลายจังหวัดตกอยู่นะครับ
ในช่วงต้นสัปดาห์หน้าก็คือจังหวัดเลยหนองบัวลำพูหนองคาย
อุดรธานีบึงกาลสกลนครมหาสารคามกาลสิน
ชัยภูมิขอนแก่นโคราชแล้วก็บุรีรำนะครับ
ภาคกลางได้รับผลกระทบขยายวงกว้างมากขึ้น

นครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาฏลบบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทอง
อายุทยาสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรี
มุทรสงครามสมุทรสาครนครปฐม
ถามว่ากรุงเทพรอดไหมไม่รอดเหมือนกันนะฮะ
ต้นสัปดาห์ฝนตกกรุงเทพมนครและก็ปริมณฑล
ใช่ค่ะส่วนทางภาคตะวันออกเนี่ยนะ
ก็จะมีนครนายกปราจินบุรีสะแก้วฉะเชิงเซา
ชนบุรีระยองจันทบุรีตราด
แล้วก็ภาคใต้ก็โดนเหมือนกัน
ก็คือเป็นภาคใต้ตอนบนเพชรชบุรีแล้วก็ประจวบคิริขัน
ดังนั้นค่ะคุณผู้ชมคะฟังข่าวนี้แล้ว
ต้องระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรง
หลีกเลี่ยงเลยนะการอยู่ในที่โล่งแจ้ง
หรือว่าใต้ต้นไม้ใหญ่รวมทั้งสิ่งปลูกสร้าง
หรือว่าป้ายโฆษณาที่มันไม่แข็งแรง
ส่วนพื้นที่ริมทะเลจุดไหนนะคะที่มีฝนเนี่ย

ดังนั้นค่ะเรือเล็กก็ต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวัง
ส่วนพี่น้องเกษตรกรก็ต้องเตรียมการป้องกัน
ระวังความเสียหายที่มันจะเกิดขึ้นกับผลผลิตทางการเกษตรเอาไว้ด้วย
แล้วก็ฝนที่จะมารอบพรุ่งนี้เนี่ยนะคะ
จะช่วยเติมน้ำดับแรงแล้วก็ทำให้มีน้ำเพียงพอช่วงสงกรานที่จะถึงนี้ด้วย

ด้วยความเป็นห่วงเพราะว่ามันมีผลเสียหายหลายจังหวัดแล้วนะฮะ